เหยื่อเมาแล้วขับจริง

ปรากฏว่าถูกมอเตอร์ไซค์อีกคัน
ที่ขับมาแบบเป๋ไปเป๋มา

เข้ามาชนคุณผู้ชมฮะสองพี่น้อง

ตอนที่พ่อได้รับคำแจ้งมาจากกู้ภัย

พ่อร้องไห้โฮเลยคุณแม่เป็นลมล้มพับเลย
เพราะกลายเป็นเหยื่อเมาแล้วขับนะครับ

ตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สองคัน
ชนประสานงากัน

ผู้บาดเจ็บสาหัสมีสามราย

จารุสารพิบูลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นี่แหละฮะที่เขาว่าเป็นคนขี่ที่เมา

อายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนชั้นมสาม
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ

น้องโชคคุณเด็กชายอายุหกขวบนะฮะเรียนอยู่อนุบาลสามเอง
นั่งซ้อนท้ายกันมาเพราะไปซื้อของหน้าปากซอย
ประสบอุบัติเหตุตรงกลางซอยแบบนี้นะครับ
พี่ชายคือน้องท็อปอาการสาหัสไม่รู้สึกตัว
แต่น้องโชคคุณตอนแรกหมดสติกู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจ

แม่ไปดูอาการของน้องท็อปตัวลูกชายคนโต
ส่วนพ่อมาดูอาการของน้องโชคลูกชายคนเล็ก
ปรากฏหมอเดินออกมาบอกพ่อทำใจดีนะลูกเสียแล้ว
คุณผู้ชมพ่อเนี่ยสุดเลยนะฮะ ค่ะ
พ่อของน้องโชคเล่าทั้งน้ำตาบอกมีลูกสามคนฮะ
คนโตก็คือท็อปคนกลางเป็นลูกผู้หญิง
คนสุดท้องก็คือน้องโชคอายุหกขวบนี่แหละฮะ
ก็ขณะเกิดเหตุน้องท็อปลูกชายคนโต
พาน้องโชคลูกชายคนเล็กไปซื้อกับข้าว
แต่มีคนโทรมาบอกว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุ
เมื่อมาถึงสองคนนอนหมดสตินะเขาเข่าอ่อนเลย
ตัวเขาวิ่งไปหาน้องโชคลูกชายคนเล็กก่อน
แล้วก็เรียกโชคโชคพ่อมาแล้วพ่ออยู่กับลูกแล้วพ่ออยู่กับลูกแล้ว
เชื่อไหมฮะว่าน้องเหมือนพยายามจะฝืนตัวเอง
เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างเหมือนรู้แล้วล่ะว่าพ่อมาหา

ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวพูดไม่ได้ฮะ
สุดท้ายส่งโรงพยาบาลนะฮะเสียชีวิตพ่อเสียใจมาก
ส่วนแม่เป็นลมล้มพับไปตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมลองฟังเสียงคุณพ่อหน่อย
ศูนย์เสียลูกไปจากเหตุการณ์เป็นเหยื่อเมาแล้วขับนะครับ

แล้วถามว่าอีกฝ่ายเมาแล้วขับจริงไหม

เห็นสองพี่น้องขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทาง
สวนทางมาลักษณะเซไปเซมาเป๋ไปเป๋มา

คือมีคนเห็นเหตุการณ์อยู่เยอะตรงนั้น
เพราะว่ามีคนที่เขานั่งอยู่หน้าบ้านบ้างล่ะ

คุณป้าเจ้าของร้านขายของชำบอกได้ยินเสียงโครม
ร่างเด็กหกขวบกระเด็นมาอยู่หน้าร้านนะคุณ

แต่ไม่รู้จะช่วยยังไงฮะได้แต่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
แล้วก็จะต้องรอให้ผู้บาดเจ็บทั้งสองรายรักษาตัวหายซะก่อนนะฮะ
จะเรียกมาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โดยต้องตรวจสอบคู่กรณีว่ามีอาการมึนเมาสุรา

ส่วนศพของน้องโชคส่งไปยังสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ก่อนจะมอบศพให้พ่อแม่นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
คุณแต่ละปีแต่ละปีมีเหยื่อเมาแล้วขับมากมายในบ้านเรานะ